ความสนใจอีกด้านหนึ่งในวันนี้ต้องไปอยู่ที่ทางสนามบินสุวรรณภูมิ
คุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มแรก
จากจีนที่เข้าประเทศไทยด้วยวีซ่าฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม
ก็เหยียบประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
โดยนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ไปต้อนรับนะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ด้วยตนเองนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่สนามบินเมื่อเช้านี้นะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีน
ซึ่งบินตรงจากเซี่ยงไฮถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
เที่ยวนี้เนี่ยสามร้อยสี่สิบเอ็ดคนคุณกาย
ก็มีท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
ไปร่วมให้การต้อนรับด้วยเพราะว่ามีความหมาย
กลุ่มแรกที่เข้ามาด้วยวีซ่าฟรี
ในที่เดินมาสุภาพสตรีท่านด้านหลัง
ตอนนี้ไปอยู่ด้านหลังแล้วก็คือรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะฮะ
คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะ นี่แหละค่ะ
กลุ่มแรกก็บรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะมีการมอบพวงมาลัย
แล้วก็ต้องเอากางเกงลายช้างไปด้วย
กำลังฮิตเลยนะ กำลังฮิตมาต้องมา
ใส่กางเกงลายช้างแล้วเขาก็จะจัดการแสดงหุ่นละครเล็ก
แล้วก็รำกลองยาวเพื่อสร้างความประทับใจนะคะ
คือนายกเนี่ยบอกมั่นใจว่าการเปิดวีซ่าฟรีเนี่ย
กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี
ผลักดันให้นักท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองรองของไทย

แล้วก็ ย้ำว่าตลอดทริปการเดินทางของนักท่องเที่ยว

มั่นใจครับว่านโยบายนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมากนะครับ

เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว

ตั้งแต่ก้าวแรกจนกระทั่งถึงก้าวสุดท้ายที่เขาเดินทางกลับ
ต้องมีความปลอดภัยและมีความประทับใจในการที่ได้รับการต้อนรับ
อย่างดีจาก ทุกๆคน
เราเองเราต้องการที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย

แค่เชียงใหม่กรุงเทพพัทยาภูเก็ตอย่างเดียว
ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่า
การท่องเที่ยวว่าเราจะมีการสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวเมืองรองมากยิ่งขึ้น
นี่แหละค่ะก็จัดการต้อนรับนักท่องเที่ยววันนี้ไม่ใช่แค่สุวรรณภูมิที่เดียวนะคุณกาย
ก็จะมีอีกสามแห่งก็คือดอนเมืองนะคะ
สนามบินดอนเมืองสนามบินเชียงใหม่สนามบินภูเก็ต
ซึ่งเขาก็ยืนยันนะคะว่าทุกสนามบินพร้อมรับนักท่องเที่ยวทั้งจากจีนและคาซักสถานโดยเฉพาะช่วงตุลาคม
ซึ่งจะตรงกับวันชาติของจีนเนี่ยก็คาดว่าจะมีเที่ยวบินจากจีนเพิ่ม
จากเดิมเฉลี่ย เจ็ดสิบสอง เที่ยวบินต่อวันเป็น เก้าสิบหก เที่ยวบินต่อวัน
เพราะฉะนั้นผู้โดยสารก็จะเพิ่มเท่าตัวประมาณ เก้าพัน คนเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวัน
ช่วยกระตุ้นได้ดีมากทีเดียวนะคะ ครับ
อยากเห็นอยากเห็นไฟล์ทจากคาซัคสถานมากกว่า
เพราะเรารู้ว่านักท่องเที่ยวจีนมาไทยเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าเลือกจีนกับคาซักสถานสองประเทศผมอยากรู้ว่านะมาจากคาซัก คนแรกนะ
จากคาซักที่เดินมาแล้วเรามอบไปต้อนรับแบบนี้นะคะ
หรือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจากคาซักหลังจากที่ใช้มาตรการเป็นวีซ่าฟรี